ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาเที่ยวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
พร้อมบุกบ้านนักเตะทีมชาติไทยคนหนึ่ง

ต้นนรึบดินทร์วีรวัฒโนดม
อันนี้เป็นไอดอลไอดอลของผมเลย

สเปคสาวที่ชอบ ก็ก็ไม่อยากถามนะพูดตรง เสาร์นี้ สิบเอ็ด โมงตรง ทางไทยรัฐทีวีช่อง